หนุ่มคนนี้หัวร้อนเหลือเกินคุณผู้ชมคือเหตุการณ์เกิดสักพักต้นเดือนที่แล้ว
มอเตอร์ไซค์สองคันขี่สวนกันนะแต่ว่าฝั่งไอ้หนุ่มหัวร้อนเนี่ยไม่พอใจ
เฮ้ย ทำไมลุงคนนี้มาขี่จนเกือบจะเฉียวชนกันอะสุดท้ายจอดรถเคลียร์กันแล้วเป็นยังไงลองไปดู
ยกมือไหว้แล้วเฮีย อ่าเฮียดูพี่ดูดิ
เดี๋ยวใครไม่พอใจใครนี่ผู้ก่อเหตุนี่

คุณผู้ชมดูลูกศร ลูกศรตรงพื้น
คุณลุงแกมาจากทางนู้นมาถูกทางใช่ไหม

เบี่ยงหลบเพราะว่าเห็นมอเตอร์ไซคันนี้ย้อนสอนมาหรือเปล่า เออเขา
หนุ่มหัวร้อนเนี่ยดันขี่ย้อนสอนมา

เป็นเรา เราก็ต้องเบี่ยงหลบไม่อย่างนั้นก็ชนกันสิ

ซัดเข้าไปลุงเจ็บเลยคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหกสิงหาคมตอน สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ

อย่างที่บอกคือไอ้หัวร้อนเนี่ย
ไม่รู้หัวร้อนมาจากไหนก็ชกรัวชกจนลุงแกหงายหลังไป
ลุงคนเจ็บเนี่ยชื่อนายชะราวุฒิอุตมะครับ
คู่กรณีขี่รถเลี้ยวโค้งแล้วกินเลนลุงมาไงเกือบจะชนน่ะ
ลุงก็เลยต้องเบี่ยงขวาแล้วหลบได้ทัน
จากนั้นเขาก็จะเขาก็จอดรถ
ตะโกนถามว่าปาดหน้าทำไม
แล้วก็กระชากคอเสื้อแล้วก็ชกทันทีเลย

แล้วก็หยิบสนับมือจากกระเป๋ามาชกด้วย
บาดเจ็บที่หน้าลุงนี้ต้องเย็บไปสิบเข็มคุณผู้ชม
เรื่องผ่านมาเดือนหนึ่งแจ้งความกับตำรวจแล้วนะ
ตำรวจสนภาษีเจริญ

แล้วลุงไปรู้ข้อมูลมาว่า
คู่กรณีเป็นขาใหญ่ในพื้นที่
ขาใหญ่ยังไงอ๋อเคยติดคุกมาด้วยนะ

ว่าควายว่าแหวนบอกแค่สองตัวแล้วกันครับ
เบื้องต้นผู้กำกับการสอนอภาษีเจริญนี่เจ้าของท้องที่เนี่ยพันตำรวจเอกชัยพันธ์บอกว่า
ออกหมายเรียกคนก่อเหตุมารับทราบข้อหาฐานทำร้ายร่างกายพกพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรแล้ว แต่เจ้าตัวเนี่ย ปฏิเสธนะ ปฏิเสธข้อกล่าวหา
ส่วนประเด็นที่โพสต์ลักษณะว่าก็แค่มาคุยกับนายเฉยนั่นน่ะ
เมื่อสี่กันยายนอยากได้เงินก็ไปฟ้องเอาอะไรนั่นน่ะ
คือเป็นเรื่องที่ตำรวจมองว่าไอ้ฝั่งคนก่อเหตุจะโพสต์อะไรก็ได้
แต่ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมในคดีนี้อย่างถึงที่สุดครับคุณผู้ชมฮะ

รอดูว่าลุงสารวุฒิแกจะได้รับความเป็นธรรมหรือไม่นะ

ตำรวจผมว่าขนาดนี้ตำรวจต้องรู้แหละ
สนภาษีเจริญ ฝากด้วยนะคะ